ทีนี้มาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะเป็นเรื่องปวดนะคะ
แหมน่าจะไปอยู่ในห้องข่าวเล่าป่วนนะอืมคือคุณตาวัยเจ็ดสิบแปดปีเนี่ย
ท่านขับรถมาจากพนัฐนิคมคือความจำท่านเนี่ยคือ
ไม่ค่อยจะดีแล้วหลงลืมนะแล้วมีคนเนี่ยไปแจ้งกับทางกู้ภัยบอกว่า
ให้มาดูหน่อยว่าใช่หรือเปล่านะคะปรากฏว่าคุณตาเนี่ยคือยังยังปฏิเสธนะ
บอกไม่ได้หลงไม่ได้ลืมขับรถไปเติมน้ำมันแล้วก็ขึ้นทางด่วนมอเตอร์เวย์ไปเลยจ้ะ
กลายเป็นเรื่องที่งงงนะคะคือตำรวจสพบางปะกงค่ะ
ได้รับแจ้งบอกว่าชายขับรถประจำทางกลับบ้านไม่ได้
จอดอยู่ไหลทางตรงข้ามศูนย์วิจัยพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ
ฝั่งฉะเชิงเซาถนนสิริโสธรขาเข้าตัวเมืองฉะเชิงเซานะคะ
ที่ตำบลท่าสะอ้านอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซาเนี่ย
อยู่แบบนี้ค่ะก็เลยประสานรถสายตรวจ
รถจักรยานยนต์หน่วยกู้ภัยฉะเชิงเซาให้มาตรวจสอบหน่อยว่าคืออะไรนะฮะ
พอไปถึงค่ะไปรถพบรถกระบะคันนี้รถกระบะอีซูซู
สีลักษณะคือเป็นสีอะไรอะก๊อฟสีดำไหม เออเนี่ยค่ะ บอลเทา
ทะเบียน แปด ททหาร หนึ่งหกสองเจ็ด กรุงเทพมหานคร
จอดอยู่บนไหลทางแล้วไปพบว่าชาวบ้านเนี่ย
กำลังพูดคุยกับคุณตาท่านนี้หรือว่าคุณปู่ท่านนี้
ท่านอายุเจ็ดสิบแปดปีแล้วนะคะท่านนั่งอยู่ข้างทางแบบนี้
พอไปสอบถามทรัพย์ว่าคุณตาขับรถมาจากพื้นที่อำเภอพนัฐนิคม
จังหวัดชนบุรีพักอาศัยอยู่เพียงลำพัง
โดยอยากขับรถออกมาดูพื้นที่แต่เกิดพลัดหลงค่ะ
คือหลงแล้วก็จำทางกลับบ้านไม่ได้ทำให้ต้องจอดรถถามคนอื่นไปเรื่อย
สุดท้ายน้ำมันใกล้จะหมดทำให้ต้องหยุดพักรถก่อน
ผู้สื่อข่าวก็ประสานเอารถสไลด์ลักษณะเป็นรถยก
มานะคะนี่มาแล้วค่ะเพื่อจะนำรถเนี่ยขึ้นไปแล้วไปส่งที่ชนบุรี
แต่ปรากฏว่าตายอมไหมอะตาไม่ยอมนะคะ
แล้วสุดท้ายไม่ยอมเจรจาไม่ยอมพูดคุยกับตำรวจด้วย
แล้วรีบขับรถต่อไปนะสุดท้ายไปแวะเติมน้ำมันรถ
แล้วขึ้นขับรถไปทางมอเตอร์เวย์เลยนะคะสุดท้ายต่อไปต่อไม่ได้
ทำให้ต้องจอดรถบริเวณไหลทางบนถนนมอเตอร์เวย์
สาย ขาเข้าจังหวัดชนบุรีนะคะจอดแบบนี้อยู่นาน
เกือบถูกรถบรรทุกเนี่ยชนท้ายก่อนที่กู้ภัยมอเตอร์เวย์เนี่ย
มาช่วยเหลือแล้วก็เจรจาสุดท้ายมีหลายสุดท้ายเหลือเกินนะคะ
เออกู้ภัยค่ะก็มาช่วยเหลือคุณตาได้สำเร็จนะฮะ
เออสุดท้ายอีกค่ะไปส่งที่ที่บ้านได้อย่างปลอดภัยนะคะ
เออเนี่ยฝากลูกหลานนะอย่าปล่อยอย่าปล่อย
ให้คุณตาออกมาแบบนี้คนเดียวอีกนะเดี๋ยวแกจะกลับบ้านไปไม่ได้เนอะ